วันนี้โฆษกของก้าวไกลชวนสมาชิกรัฐสภาให้ร่วมกัน
ปิดสวิตช์สวตัดอำนาจการเลือกนายกรัฐมนตรีค่ะ
แล้วก็บอกว่าดักทางว่าไม่ให้มีการใช้วิชามาน
ทำให้การประชุมรัฐสภาในวันพรุ่งนี้ล่ม
คุณรังสิมันโรมค่ะคุณผู้ชมค่ะสสบัญชีรายชื่อ
ก็พูดในฐานะโฆษกของพรรคก้าวไกลนะคะ
พูดถึงการประชุมรัฐสภาที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้
เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่มีการโหวตเขาก็จะหยิบยก
การแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง มานะคะ
แล้วก็ คุณรังสิมันโรมก็บอกว่า
เป็นการหยิบยกมาเพื่อปิดสวิตช์สวยกเลิกอำนาจการเลือกนายกรัฐมนตรี
ก็หวังว่าสสทุกพักการเมืองและสวทั้งที่เคยสนับสนุนการปิดสวิตช์สว.

หวังนะคะว่าจะให้การสนับสนุน
แล้วก็ไม่ใช้ข้ออ้างเรื่องการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี
ยังต้องอาศัยเสียงของสวอยู่
ขัดขวางการแก้ไขในครั้งนี้
ไม่ใช้วิชามานทำให้องค์ประชุมรัฐสภาล่ม
และเชื่อว่าหากทุกฝ่ายร่วมมือกันอย่างจริงจัง
กระบวนการแก้ไขจะเสร็จสิ้นได้สามวาระ
โดยใช้ระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือนค่ะ กระบวนการแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ชัดเจนครับ ต้องรีบเอาหล่มทางการเมืองนี้ออก เพื่อที่เราจะได้มีนายกรัฐมนตรีที่เป็นของประชาชนอย่างแท้

ลมทางการเมืองที่สะท้อนผ่านมาตรา สอง
ยังสะท้อนถึงการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากพิสดาร
คือเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากที่ไม่ได้เกิดจาก
การทำงานที่มีอุดมการณ์ความคิดความเชื่อที่ใกล้เคียงกัน
แต่ก่อให้เกิดกระบวนการการผสมพันธุ์ข้ามสปีชี
ว่ามาตรา สองเจ็ดสอง นี้มันเหลือเวลาอีกไม่กี่เดือนแล้ว
ดังนั้นเนี่ยคำถามสำคัญก็คือว่าเราจะปล่อยไปทำไมฮะ
เราจะปล่อยให้มาตรา สองเจ็ดสอง เป็นอุปสรรคทางการเมืองต่อไปทำไม
นี่แหละค่ะนายรังสิมันเนี่ยบอกว่า จะดำรงตำแหน่งนายก
อำนาจการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีของสวนั้นเป็นหล่มทางการเมือง
เพราะถ้าหากก็ไม่มีมาตราดังกล่าวนั้น
การจัดตั้งรัฐบาลและเลือกนายกรัฐมนตรี
ตามความต้องการของประชาชนก็น่าจะเสร็จสิ้นลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนกรณีที่นายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภา
แสดงความเห็นให้รอสารรัฐธรรมนูลมีคำวินิจฉัย
ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรีเสร็จสิ้นก่อนนั้น
นายรังสิมันบอกว่าการเลือกนายกรัฐมนตรี
และการแก้ไขรัฐธรรมนูลถือเป็นคนละเรื่องกัน
ซึ่งในคำสั่งสารรัฐธรรมนูลก็ไม่ได้ระบุถึง
กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูลไว้ค่ะ

มีการทวิตข้อความ
โดยบอกว่าไม่ต้องไปกดดันพักการเมือง
โหวตเห็นชอบนายกคนใดคนหนึ่ง
ไม่ต้องเลือกว่าจะยอมผสมพันธ์ข้ามคั่ว

หรือต้องรอสิบเดือนให้สวหมดอำนาจเลือกนายก
เพราะว่าการยกเลิกมาตรา สองร้อยเจ็ด
ตัดอำนาจสวในการโหวตเลือกนายกนั้น

นี่แหละคือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศไทยนะคะ
ช่วยกันยกเลิก สองเจ็ดสอง ปิดสวิตช์สวอย่างแท้จริง
เดินหน้าตั้งรัฐบาลประชาธิปไตย

แล้วก็ติดแฮชแท็กนะคะปิดสวิตช์สว.
กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมค่ะ
นี่คือความเคลื่อนไหวในโซเชียลของพรรคก้าวไกลนะครับ